พาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่โลกโซเชียลเนี่ยแห่แชร์กันเยอะนะคะ
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะได้เห็นแล้วเผลอบางคนเข้าไปคอมเมนต์แล้วด้วยนะ
เป็นคลิปที่โชเฟอร์รถเมย์สายสี่สิบค่ะ

พี่ถ้าพี่เมาขนาดนี้อย่ามาขับรถดีกว่า

แล้วก็ไล่ด่ากราดผู้โดยสารเลยคุณผู้ชมไปดูคลิปกัน

ตะโกนแบบนี้ทำ กลางผู้ โดยสารเต็มรถเลยนะคะนี่เสียงโชเฟอร์นะ
แล้วผู้โดยสารที่เห็นชายแขนเสื้อสั้นสีม่วง

เป็นพฤติกรรมของพนักงานขับรถเมษายสี่
เส้นทางสายใต้เก่าลำสาลีค่ะ
ลักษณะดูแล้วเหมือนคนเมา
แล้วก็ทะเลาะวิวาสไล่ผู้โดยสารลงจากรถ
เพราะไม่พอใจถูกเตือนเรื่องขับรถเร็ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองวันที่หนึ่งมิถุนายนค่ะ
และคลิปนี้เนี่ยคนที่เขานั่งอยู่ในรถนี่แหละเป็นคนถ่ายเอาไว้
คนที่โพสต์คลิปนี้เขาบอกว่าขึ้นรถเมคันนี้มาจากวัดธาตุทอง

ซึ่งโชเฟอร์คันนี้เนี่ยขับรถนี่นึกว่านั่งฟาสแปด
ประมาทหวาดเสียวตลอดทางโชว์ไปก็เฉียวมาขับรถเร็วอีก
ผู้โดยสารชายที่ใส่เสื้อสีม่วงแขนสั้นคนนี้ต้องเดินไปหา
แล้วก็เข้าไปตักเตือนเพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยคนนั่งกันอยู่หลายชีวิต
ตัวชีวิตเขาเองเขาก็รู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัย ค่ะ
แต่คนขับกลับแสดงพฤติกรรมไม่พอใจด่ายาบคายจนเราต้องดูดเสียงเนี่ยค่ะ
แล้วก็ไล่ผู้ชายคนนั้นลงแถมยังท้าด้วยนะ
บอกไปแจ้งตำรวจเลยสิไปแจ้งเจ้าหน้าที่เลย
นะคะคือหลังจากที่มีการบันทึกคลิปได้ไม่นานเนี่ย
รถเมคันนี้ก็ไปเฉียวชนกับรถแท็กซี่อีกนะ
ชนเสร็จก็พยายามจะขับหนีทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ว่ารถคู่กรณีก็ติดตามมาก่อนจะจอดรถลงไปเจรจากัน
ค่ะเพราะว่าหลายคนมั่นใจว่าคนขับรถเมล์คันนี้มีอาการเมาหนัก
เกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย

อ๋อเราเห็นเขาดื่มดื่มสุราบนรถเลย กระเป๋ารถเมย์เขาบอกอะค่ะว่า ถ้าดื่มถ้าดื่มแล้วเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องดื่มแล้วสักพักหนึ่งกระเป๋ารถเมย์ก็บอกว่าพอแล้วไม่ต้องดื่มแล้วอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหนี่ไม่ได้ดื่มก่อนขับ

รับผิดชอบเลยว่าไหนคะ
ใครจะรับผิดชอบเรื่องนี้ได้บ้าง
ชีวิตตั้งกี่ชีวิตที่ฝากเอาไว้
แล้วนี่หรือคือพนักงานที่จะให้บริการ

พบว่ารถคันที่ก่อเหตุเป็นรถปรับอากาศ

ขีดหนึ่งแปดแปดห้า กรุงเทพมหานครสาย สี่สิบ
ชื่อเส้นทางสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ

นายสรรเยาวบุตรซึ่ง
คนขับรถคนนี้ถูกควบคุมตัว
อยู่ที่สถานีตำรวจนครบานคลองตันแล้วนะคะ

เสพสุราขณะปฏิบัติหน้าที่ผู้ขับรถ
และเฉียวชนรถผู้อื่นเสียหาย

ตอนนี้ถูกฝากค้างไปเรียบร้อยแล้ว

ตอนนี้เตรียมเรียกเจ้าของรถมาชี้แจงข้อเท็จจริง
แล้วก็จะพิจารณาโทษตามความผิด
ตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก

ในวันอังคารนี้ด้วยค่ะ